สำหรับน้องแก้มวิชญานีค่ะ ไม่ใช่แต่งงานนะคะ แต่ว่าอย่างที่เรานำเสนอไปเมื่อวานนี้ค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะน้องแก้มวิชญานีนะคะวิ่งรอกค่ะก็เขาดาวน์ทั้งที่เอ่อ
บรรยากาศน่ารักกันมากนะคะเพราะว่าสี่คนนี้เขาเรียกอะไรเขาอยู่ด้วยกันมาตลอดนะคะ
แล้วก็สนิทสนมค่ะนี่ค่ะเป็นภาพนะคะก็เขาดาวน์หนึ่ง สอง สามจุดพลุนะคะ
โอ้โหพลุสวยงามมากค่ะแล้วน้องแก้มนะคะก็ฝากความรู้สึกนะคะดีใจค่ะ
ที่ถูกโหวตให้เป็นนักร้องหญิงยอดนิยมประจำปี
ฟังความรู้สึกของเธอกันเลยดีกว่าค่ะ
แก้มเองก็จะตั้งใจแล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไปนะคะยังไงฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้แก้
มากๆเลยค่ะ ไว้มีโอกาสเจอกันนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ เดี๋ยวได้เจอแน่นอนนะคะ
ว่าน้องแก้มกับสีโพดำจะมีคอนเสิร์ตสี่โพดำนะคะ
ในช่วงเดือนมกราคมที่จะถึง
นี้นะคะโหปัวปัวปังๆ แล้วก็สวยมากขึ้นเลยนะคะ น้องพี่ค่ะ